สำหรับการที่แบบว่าพาลูกไปกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ต้องบอกว่าพ่อค้าเขาแบบว่ามีสติดีมาก

วันก่อนมีลูกค้าประจำไปที่ร้านนะคะมากินก๋วยเตี๋ยว
แล้วก็มีลูกสาววัยประมาณสักสี่ถึงห้าขวบเนี่ยค่ะ

ทานทานอยู่เนี่ยหมูติดคอหายใจไม่ออก
ตัวเจ้าของร้านเองเนี่ยเขาเข้าไปช่วยเหลือนะคะ
โดยเข้าไปอุ้มน้องทางด้านหลัง
แล้วก็กระทุ้งตามคลิปที่ได้ดูมา

แล้วก็ทำติดต่อกันอย่างนี้สามครั้งอย่างนี้นะคะ
อันนี้หมูลวกแล้วพี่นะครับ
ชิ้นหมูเนี่ยมันกระเด็นออกมาแล้วร่วงลงมาที่พื้น
ก่อนที่น้องเนี่ยจะร้องเสียงดังออกมานะคะ
คือนายรัติกรอ่องสมบูรณ์อายุสามสิบห้าปี
เจ้าของร้านเสียเพชรคลองสามจังหวัดปฐุมธานี
เขามีการเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์เกิดช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
ก็คือมีผู้หญิงสองคนแล้วก็มีเด็กผู้หญิงนะคะ
วัยถึงสี่ถึงห้าขวบเนี่ยหนึ่งคนเข้ามา
ซึ่งเป็นลูกค้าประจำของที่ร้านนะคะเข้ามาใช้บริการ
ขณะที่ตัวเองกำลังเดินดูความเรียบร้อย
แล้วก็ให้บริการลูกค้าคนอื่นอยู่เนี่ย
สังเกตเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงคนนึง
อาการนี่คือเหมือนมีอะไรติดคอแล้วก็คุณแม่เขาเนี่ย
กำลังพยายามช่วยเหลืออยู่แต่เศษอาหารมันยังไม่ออกมา
ตัวเจ้าของร้านเองเขาก็เลยบอกว่าเขาเข้าไปให้ความช่วยเหลือทันที
เนื่องจากว่าน้องเนี่ยริมฝีปากเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
แล้วตัวคุณแม่เองกับคุณป้าเองเนี่ย
พยายามที่จะหารถเพื่อที่จะนำน้องส่งโรงพยาบาล
ซึ่งตัวเขาเองเขามองบอกว่าเจ้าของร้านบอก
ถ้าทำแบบนี้มันไม่ทันการแน่เลย
ก็เลยเนี่ยเอาความรู้ที่ตัวเองเคยดูเคยศึกษามาจากในยูทูป

หลายคนก็อาจจะแบบมีโอกาสเคยได้ดูคลิป
วิธีการช่วยเหลือเนี่ยค่ะ ก็เอามาใช้
แล้วก็เข้าไปอุ้มน้องเลยจากข้างหลังแล้วก็กระทุ้ง
กดข้างใต้เพื่อที่จะให้ชิ้นเนื้อเนี่ย

มันคือมันติดอยู่ตรงคอใช่ไหม
คือตกไปในหลอดลม แล้วมันหายใจไม่ได้

นี่เลยใช่ แล้วข้างใต้ ใช่ไหมเออแล้วก็
ต้องไปโอบจากด้านหลัง อ่าโอบข้างหลังแล้วก็ปึ๊ก
ตึกเนี้ยต้องแบบ กระแทกกระแทกเข้ามาอย่างเงี้ย ใช่ ค่ะ
แล้วมันจะหลุดออกมาลองฟังเสียงเจ้าของร้านหน่อย
ผมเดินผ่านไปพอดีเลยเดินผ่านไปแล้วก็เลยวิ่งกลับมา
เห็นแม่เขากำลังตีลูกอยู่ครับแบบตบลูกอะ
แต่ด้วยความที่เคยเคยเห็นในคลิป มันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะ
วิ่งเข้ามาหาน้องเขาเลยแล้วก็อุ้มน้องเขาอุ้มน้องเขาแล้วกระแทก
สามสามทีสามทีแล้วก็เศษหมูเนี่ยกระเด็นออกมา
ถ้าเกิดเราเคยผ่านผ่านหูผ่านตามาแล้วนะฮะ
ก็จะจำได้จำได้เลยว่าจะต้องช่วยแบบนี้นะ
เพื่อที่คนอื่นจะได้เป็นแบบอย่างอีกทีหนึ่งนะครับ

คือไม่งั้นแบบถึงขั้นเสียชีวิตจริงค่ะ
ถึงขั้นเสียชีวิตนะฮะผมบอกเลยถ้าเกิดว่า
ที่เจ้าของร้านไปช่วยไม่ทันเนี่ย ใช่
คือตัวคุณแม่คุณป้าเองพอเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
บางทีแบบเขากังวลเขาก็เลยแบบคิดไม่ออกว่าเขาจะต้องทำอะไรใช่ไหมคะ

คือพอไปติดที่หลอดลมปุ๊บจะหายจะหายใจไม่ได้
เสร็จแล้วสักพักนึงเนี่ยจะขาดอากาศแล้วก็น็อกไป

และหลังจากนั้นก็คือทำให้สมองบวมแล้วก็เสียชีวิต

คือมีหลายเคสแบบเป็นแบบนี้นะ
แล้วก็แบบไม่ได้รู้วิธีการในการประถมพยาบาลเบื้องต้น

จริงตอนนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้การช่วยเหลือทำยังไง

ว่าถ้าอาหารติดหลอดลมเนี่ยคุณจะต้อง ช่วยเหลือเบื้องต้นยังไง
ในการที่แบบว่าเขาไปทำแบบไหนเขามีวิธีการบอกเลย

คือผมเนี่ยแบบกังวลใจต้องคอยบอกเหมือนกัน
ที่บ้านหรืออะไรก็ต้องบอกหมดเลยทุกคนว่า
ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
เพราะอย่ามองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะฮะ
เพราะคนเราเนี่ยทานอาหารทุกวัน

เราไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ล่าสุดเนี่ยมีลูกชิ้นติดคอตายเห็นไหม อ่า ใช่ ใช่ใช่
ลักษณะเหมือนกัน ลักษณะคล้ายๆกัน
รู้ใช่ไหมใครรู้ใช่ไหม อ่า รู้ค่ะ

เหมือนที่พี่เขาบอกบางทีเขาดูผ่านตา

คือเราไม่รู้เลยว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้าง

อย่างที่บอกคุณต้องทานข้าวทุกวัน
นั่นแหละบางทีแบบมันเกิดเหตุแบบแล้วมันจะ

อย่างเมื่อกี้พี่เมื่อกี้พลเมืองดีเห็นไหม
หรือคุณอาจจะต้องวันหนึ่งอาจจะต้องใช้สิ่งที่คุณเห็นเนี่ย

อันนี้ไปลองศึกษาดูเนาะ